ดูพระเอกหล่อออร่าหน้าเข้ารูปกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับ
หมากปรินค่ะไม่ได้ฮอตแค่เมืองไทยตอนนี้ปีนี้ปังปังปังค่ะ
ก็ได้รับฟีดแบ็คดีเกินคาดค่ะ
มีฐานแฟนคลับที่นู่นประมาณนึงแล้วนะจ๊ะ
หล่อออร่าก็เลยทำให้ผู้จัดหลายรายค่ะ
ทาบทาหมากให้ร่วมงานอีกด้วย
ไปฟังคำตอบจากหมากปรินกันหน่อยจ้า

ก็ก็นะคนคนจีนก็น่ารัก
ครับผม เห็นว่าก่อนหน้านี้เหมือนเรามีงานซีรีส์งานภาพยนตร์จีนก็ติดต่อเรามาเหมือนกัน ใช่ก็

ก็ต้องดูเยอะเหมือนกันครับผม
เยอะเหมือนกันก็ต้องเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากเหมือนกัน

ก็มีแฟนมารอที่สนามบินอะไรอย่างนี้

ก็ก็รู้ว่าแค่เขาเคยดูละครเรา
ตกใจบวกดีใจนะครับผม
ก็เป็นอะไรที่เขาชื่นชอบเราครับผม
ก็อยากจะให้เขาติดตามเราต่อไปเรื่อย ไม่ว่าจะไปโกอินเตอร์หรือยังอยู่ที่ไทยแฟนคลับก็เหนียวแน่นเหมือนเดิม